แล้วยกพวกตีกันนะครับคราวนี้เกิดขึ้นที่หอพักที่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ
เป็นสิบเลยฮะมารุมทำร้ายคู่กรณีนะครับมีคนบาดเจ็บแล้วก็ทรัพย์สินของที่นั่นเสียหายครับ

นี่คือกลุ่มของในบอยในบอยมากับพวกสามคนก่อนนะฮะ
แรกเนี่ย ถือไม้เบสบอลไปลุยคู่กรณีที่ลานจอดรถ จากนั้น
นะครับก็มีการลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวัยรุ่นเสื้อ
ดำวัยรุ่นเสื้อม่วงที่ทำความสะอาดพื้นอยู่ตรงที่หน้าหอพักนี้
ก็ถูกในบอยเนี่ยนะครับเอากระถางต้นไม้ทั้งทุ่มใส่หัวปลาเข้ากระจกมา
นะครับเกิดความเสียหายกระถางต้นไม้ก็แตกนะครับกระจกที่
ที่นี่ก็แตกจนผู้ชายเสื้อม่วงเนี่ยก็พยายามสู้กับบอย
แต่ถูกในบอยกับพวกเยอะกว่าลุมทำร้ายเตะต่อยและตีด้วยไม้เบสบอลนะครับ
นายสมรักพุ่มดอกไม้อายุยี่สิบห้าครับคนนี้เป็นคนดูแลหอพักนะฮะ
มาเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เหรอคุณนักข่าวเกิดขึ้นตั้งแต่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมา
ตอนเกิดเหตุก็พยายามจะห้ามแหละแต่ไม่ได้ผลนะครับเหตุการณ์นี้ทำให้นายเอนะฮะ
ในเอเสื้อสีม่วงเนี่ยคนที่ถูกเหล็กขูดชับแทงเข้าที่หลังเนี่ย
แล้วก็ถูกมิดาบฟันที่เข่าเนี่ยส่วนในบีในบีเสื้อดำนะฮะ
เป็นเพื่อนของนายเอถูกกระถางต้นไม้ทุ่มใส่หัวแตกนะครับ
โดยกลุ่มวัยรุ่นที่มารุมเนี่ยยังชี้หน้าอาฆาตอีกด้วย
เดี๋ยวโดนอีกเดี๋ยวโดนอีกนะฮะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนายเอกลักษณ์กันสันนะครับ
อายุสี่สิบปีคนนี้เป็นเจ้าของเจ้าของหอพักนี้
พาไปดูห้องของบอยเลยอยู่ชั้นสี่นี่พาเดินขึ้นไปเลย
ห้องสี่ศูนย์สามเล่าบอกว่าบอยผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
จะย้ายเข้ามาอยู่กับแฟนแล้วก็น้องนะฮะน้องชาย
ได้แค่หนึ่งสัปดาห์สองวันก่อนเกิดเหตุเนี่ย
อยพาเพื่อนมานั่งดื่มเหล้ากันที่หน้าหอพักนะครับ
จะทราบเรื่องจากผู้พักลายอื่นจะมาจะมาตักเตือนพอดี
แต่ไม่ทันได้ตักเตือนครับบอยเนี่ยนะฮะ
พาพวกมารุมทำร้ายผู้ที่พักอาศัยอยู่ชั้นสองโอ้โห
ข้าวของเสียหายพี่เขาบอกว่าหมดไปสองหมื่นกว่าบาทได้
นี่พี่เขายืนเล่าให้ฟังหน้าห้องในบอยเลยนะครับหอพักอื่นอื่นอะ
หอพักอื่นเขาก็เล่าสู่กันฟังเขาก็เล่าให้พี่คนนี้ฟังด้วย
บอกบอยเหรอบอยนี่แกร่งทีเดียวนะท้าตีท้าต่อยไปทั่ว
ก่อนจะย้ายมาที่นี่นะก็ไปตีกับหอเก่าเขา
ไปไล่ยกพวกไปไล่ตีเขาจนเขาต้องเชิญออกนะครับ

ผมก็ถามเขามีอะไรกันเขาบอกว่าก็
เขม่นกันมองหน้ากันแล้วเขาไม่พอใจผม
ผมก็น้องชั้นสองคนเจ็บเขาบอกเขาขึ้นมาขอโทษแล้วทีนึงด้วยนะ
ขึ้นมาชั้นนี้ใช่ขึ้นมาขอโทษบอยเนี่ย
ขึ้นมาขอโทษทีนึงแล้วแต่บอยไม่ยอมจบไม่จบอืมไม่จบ
จะด้วยความอะไรก็แล้วแต่ คือคือแต่พฤติกรรมของน้องชั้นสองเราพอรู้
น้องชั้นสองเนี่ยเขาน่ารักเขาอยู่มาเป็นปีแล้วครับ
ท่านผู้กำกับสนราชพร้าวทำยังไงอะท่านบอกรู้ตัวแล้วนะ
ผู้ต้องหาเนี่ยหนึ่งคนก็คือในบอยนี่แหละส่วนวัยรุ่นที่เหลือที่มาด้วยกันเนี่ย
ที่มามาลุยเขาเนี่ยเดี๋ยวจะขยายผลติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้
ตอนนี้สอบปากคำผู้บาดเจ็บไปแล้วสามคนนะครับขณะที่ทั้งสามคนอาการก็ปลอดภัยนะครับ
แต่เรื่องของรายละเอียดทางคดีท่านบอกว่าขออุบเอาไว้ก่อนฮะ ค่ะ